และเที่ยงวันนี้ส่งใจเชียร์กันหน่อยครับไปที่เวียดนามนะครับ
ทีมสุดท้ายของศึกสโมสรชิงแชมป์เอเชียครับ
การฝึกซ้อมก็เข้มข้นเลยนะครับ
เพื่อที่จะเตรียมตัวเจอกับทีมจากญี่ปุ่นนะครับ
นัดเหนือทางแบงค์ออฟเบรุจากเลบานอนไป เก้าศูนย์ แล้วก็อามาลิก
จากอูสเบกิสถานไป ห้าศูนย์ ก็เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย
ผลงานของฉลามโตเล็กกับปีที่เจ็ดของศึกสโมสรชิงแชมป์เอเชีย
ยังมีสถิติต่างที่สโมสรและนักเตะบลูเวฟต้องไล่ตามครับ
ส่วนวัตถุกลางที่ทำสองประตูจากเกมแรก
รวมทั้งหนึ่งลูกจากนัดล่าสุดที่เอาชนะอามาลิก ห้าศูนย์ ทำให้ยอดรวมของสุภวุฒิ
อยู่ที่ สามสิบสาม ประตูตามหลังวาฮิตชัมซาอีอดีตนักเตะทีมชาติอิหร่านที่ทำไว้ สามสิบห้า ประตู
แต่ว่าเจ้าอามยืนยันว่าการทำลายสถิตินั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญ
เพียงช่วยทีมก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์เอเชียสมัยสองก็พอแล้วครับ
อีกหนึ่งคนจิรัสสอนวิเชียนดาวสันโวเจ็ดประตู
ครั้งก่อนที่ประเทศไทยออกสตาร์ทรายการนี้
เหมาห้าลูกคนเดียวจากเกมถล่มแบงค์ออฟเบลุสไป
เก้าศูนย์ รั้งอันดับสองของดาวสันโวในโทรเมนต์นี้
ตามหลังทางโกรัฐบาฮาโดรี่
ตัวทีมชาติอิราณของทางนาฟิศอาวาซาส

กับชรายเกอร์โอซาก้าจากญี่ปุ่นที่เข้าร่วมโทรเมนต์เป็นครั้งแรก
นายทัชพัฒน์เบนจาสิริวัลประธานสโมสร
แล้วก็รักพลสายเนธงามผู้จัดการทีมและหัวหน้าผู้ฝึกศร

สิ่งสำคัญที่สุดของฟุตซอลก็คือการเล่นตามระบบ

แต่มั่นใจว่าการไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่นก่อนโทรเมนต์นี้จะเริ่ม
ทำให้ทีมนั้นมีความพร้อมในศึกสโมสรชิงแชมป์เอเชีย
รวมทั้งภารกิจป้องกันแชมป์ฟุตซอลไทยลีกด้วย

ฟุตซอลลีกของญี่ปุ่นวันนี้เวลาเที่ยงตรงครับ